สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ สวัสดีค่ะ

ใช่ค่ะมาเปิดประเด็นเช้านี้เรื่องแรก เดี๋ยวก่อน
เสียงสูงขนาดนั้น
คือเรื่องใบเตยมาอีกแล้วคุณปกติเนี่ยเป็นลูกทุ่งนุ่งสั้น

แซ่บยังไม่พอคราวนี้มาเป็นชุดชั้นในเลยทีเดียวค่ะ
เผ็ดเบอร์ไหนและจะโดนกระแสอย่างไรบ้าง

กันเอาเองถึงขั้นต้องเบลอภาพแล้วนะ

เอาขึ้นแบบเต็มไม่ได้จริง
อ่าเนี่ยเธอได้โพสต์ภาพอวดเรือนร่าง

ก็ทำเอาชาวโซเชียลเดือดปุดเลยทีเดียว

แต่บางกระแสก็มีดราม่าว่า
มันเกินไปเปล่าใบเตย

งานนี้สาวใบเตยก็ขอเคลียร์แบบ
ชิลค่ะพี่มันเป็นแค่ภาพเซ็กซี่นะคะ
เหมือนที่เธอโพสต์ปกตินั่นแหละ

เห็นแล้วมันรู้สึกจักรจี้หัวใจใครหรือเปล่า

มีคนเคยที่มีข่าวกับใบเตย

กับพี่วีวีรภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดิฉันย้อนให้

แต่ว่าพี่วีเนี่ยเห็นแล้วก็มากดไลค์ให้ด้วย

เพราะว่าปกติแล้วพี่วีเป็นขาประจำ

เออ

ก็เลยลงเพราะว่าอยากผอม

เพราะว่าเรานึกถึงหุ่นตอนนั้น

เพราะว่าตอนนั้นเราก็พอได้รู้ว่าจะถ่ายแกซิน

มีทั้งถุงน่องมีทั้งอะไรเนาะ

แต่ว่าพี่เบ้นก็คงแบบชิน
ก็คงแบบรู้แล้วว่าแฟน

เหมือนก่อนหน้านี้พี่ชอบนะคะแต่พี่วีชอบ ติดตาม ค่ะ

ไม่แต่พี่บีก็เม้นทุกคนแหละรักน้องทุกคนอะไรนะ
ดูตอบชิลเขินนะหรือเปล่า

แต่จะบอกว่ารูปที่ใบเตยได้ถ่ายไปเนี่ยที่อัพลงเนี่ย
คือก่อนหน้านี้เธอเป็นรูปที่ถ่ายนิตยสาร
ก็เลยเอามาขึ้นเอามาลงอินสตราแกรมอีกครั้ง

ไม่เอาไม่เอา ดิฉันไม่ได้เศร้าดิฉันก็อื้อหืออย่างนี้